เอาไปต่อกันบ้างนะคะกับข่าวความคืบหน้านี้

คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้มีประเด็นดราม่าเหลือเกินนะคะ
โฆษณาอวดอ้างผลิตภัณฑ์ของเธอเนี่ย
เจ้าตัวบอกว่ากินอาหารเสริมแล้วยกทั้งหน้าตาสองชั้นดั้งโด่ง
ไปถึงขั้นรักษาคนป่วยโควิด สิบเก้า

มะเร็งระยะที่สามก็หายซึมเศร้าไทรอยด์โอ้โหก็หาย
เขาบอกแบบนั้นนะคะเจองานเข้ากระหน่ำเข้าไปสิคะ
รีวิวแบบนี้และตอนนี้ค่ะก็ถูกเจ้าหน้าที่นั้นส่งหมายเรียก
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็เมื่อเที่ยงวานนี้ค่ะ
คุณการาแมนั้นได้ออกมาไลฟ์สดด้วยนะแบบอวดหน้าสดไปเลย
บอกว่ากับเรื่องราวที่ผ่านมายอมรับโอ้โหเครียดเหลือเกิน
แล้วก็ยังขอยืนยันเรื่องการทำศัลยกรรมนะทำตาทำจมูกว่าไม่มีแน่นอน
ท้าให้หมอศัลยกรรมมาเปิดหน้าดูได้เลยว่ามีรอยเย็บตรงไหนที่ใบหน้าหรือเปล่า
แต่ที่น่าเปลี่ยนไปได้เพราะว่าพฤติกรรมในการใช้ชีวิตมากกว่า
เขาบอกแบบนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายมากขึ้น
การเลือกสรรอาหารการกินให้ดีและบอกว่ามีการดูแลผิวพรรณตามแบบผู้หญิง
ก็คือการนวดหน้าทาครีมพบแพทย์ก็คือเป็นสิวบ้างเท่านั้นเองค่ะ
ยืนยันนะว่าไม่เคยทำค่ะ
แต่ถึงอย่างไรนะก็ยอมรับนะคะว่าผิดยอมรับผิดค่ะ
ว่าอาจจะผิดที่ไม่ได้พูดตามคออนะคะคือการโฆษณาอาหาร
ใบอนุญาตการโฆษณาอาหารแต่ของเนี่ยมีออยทุกอย่าง
มีใบคออทุกอย่างแต่เจ้าตัวค่ะไปพูดตามความรู้สึกนะคะ
คือสิ่งที่เจ้าตัวนั้นรู้สึกมันพูดไม่ได้เท่านั้นเอง
ก็คือแบบพูดตามความรู้สึกส่วนตัวใช้แล้วกินแล้วเป็นยังไง
ก็ความรู้สึกของคุณกะละแมล้วนว่าอะไร
อะไรประมาณนั้นค่ะแต่เจ้าตัวนะคะยังไม่ขอหยุดการพิสูจน์นะคะ
โดยการาแมค่ะกำลังเตรียมเปิดโปรเจกต์ใหม่ด้วยนะ
เปิดหน้าสาวหน้าธรรมชาติไม่ผ่านมีดหมอ
ไม่ฉีดใดให้มาลองผลิตภัณฑ์
ลองไปฟังบางส่วนที่เธอไลฟ์สดกันค่ะ
เฮ้ยนอกเหนือจากว่าเรามีรูปร่างที่ดีแล้ว
หน้าคุณน่ะก็จะเข้ารูปไปด้วย

เมื่อกินไปแล้วว่าเออมันเป็นยังไง
มีเลขทุกอย่างนะมีเลขทุกอย่างมีใบคออโฆษณาอะไรอะทุกอย่าง
คือถ้าแม่คือที่แม่ผิดอะคืออะไรวะ เอ่อ ไม่ได้พูดตามคออเท่านั้นเอง
แต่แม่ก็พูดตามความรู้สึกสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
ก็พูดไม่ได้นึกออกป่ะเพราะว่าในใบคออเขาแบบต้องพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
กับทางคุณกาลาแมแล้วนะคะให้มาพบในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
ซึ่งทางกะละแมเองค่ะก็เซ็นรับทราบแล้วแต่เจ้าตัวนั้นก็ติดงานในวันนั้นนะคะเดี๋ยว
เรื่องนี้เราจะตามความคืบหน้าให้ดูอีกทีแล้วกันนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ
จะถึงขั้นตอนไหนก็แล้วแต่นะคะ
ในการโฆษณาโอเวอร์เกินไปหรือเปล่า
ก็ต้องรอตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ